กลับมาดูเรื่องของฟุตบอลประเพณีครับ

เข้มข้นก็เริ่มทวีคูณขึ้นทุกขณะแล้วนะครับ
ย้ำอีกครั้งว่าวันที่สามกุมภาพันธ์นี้นะครับ
เราจะมีโอกาสได้ชมการถ่ายทอดสดผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ
ก็จัดเหมือนเดิมครับที่สนามสุพัชลาศัยนะครับ

ปีนี้ครับปลุกสปีริตให้สังคม
ในงานมีการเปิดตัวการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ
ผู้นำเชียร์ทั้งสองสถาบัน
จุฬากฐากรรวมถึงดาเมเยอร์ของธรรมศาสตร์นะครับ
อัญเชิญพระเกี้ยวทูตกิจกรรมของมธรรมศาสตร์
รวมถึงนักฟุตบอลและโค้ชของทั้งสองสถาบัน
สารวุฒิมาสุกครับนักฟุตบอลของจุฬามั่นใจว่าจะทวงแชมป์ได้
เพราะว่าปีนี้ขุมกำลังของทีมดีกว่าทุกปี
เห็นจากรายชื่อทีมชาติทั้งนั้นครับ
ปัจจุบันแล้วก็อดีตรวมถึงทีมเวิร์คที่ดีขึ้น
ส่วนโชธวีพรมรัฐครับทีมงานผู้ฝึกสอนของธรรมศาสตร์
ก็ไม่หวั่นมั่นใจว่าจะป้องกันแชมป์ได้อย่างแน่นอนครับ
ตัวแล้วก็พูดคุยกันพวกเราคุยกันแล้วสัญญากันแล้วว่าจะเอาแชมป์กลับมาสู่จุฬาครับผม ไม่แน่นอน
ที่บอกของเราปีปีครั้งที่แล้วเราก็ไม่มีเจนะฮะเจลงไปสิบนาทีเองนะแต่ตัวผู้เล่นหลักๆของเราก็ยังอยู่เต็มทั้งสารัตเองนะฮะทั้ง อดิศร
รักหรือ ทุกคนนะฮะที่ที่เรียนปีที่แล้วที่ลงไปในสนามสิบเอ็ดคนแรกก็ยังอยู่ครบ นอกจากนี้ครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
เพื่อรณรงค์ให้นิสิตจุฬาไปชมการแข่งขันฟุตบอลประเพณีกันมากๆ
จะติดตามทุกอย่างในสนามได้จากหน้าจอของเรานะครับ
แล้วก็ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในทุกวันต่อจากนี้ได้